สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ

ต้องขอติดตามคลิปนี้เพราะว่า
เจ้าตัวเรื่องนะครับคือน้องหมาตัวนี้นะครับ
ไม่อยากอาบน้ำจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมเลยครับ
เริ่มกันที่เจ้าหมาชื่อเล่
คุณแม่จะพาอาบน้ำพอได้ยินเสียงว่าเล่เล่เล่เล่มาอาบน้ำเท่านั้นแหละครับ
มันหมดเรี่ยวแรงจะลุกเดินทีเดียวคุณแม่ลากได้ก็ลากไปคุณแม่ลากได้ก็ลากไป
เล่ไม่อยากอาบไม่อยากอาบเล่ไม่ร้อนเล่อยู่ได้เฮ้อเล่เล่เล่
ขืนใจผมผมไม่อาบเล่ขอร้อง ปอกปอกปอกปอกปอกปอก ปอกปอกส่วนเจ้าตัวนี้ ไม่รู้ว่าคันหรือร้อนหรือรีลากันแน่หรือว่าขี้เกียจกันครับหลังจากให้หิมะช่วยบรรเทาดูสิปล่อยให้แม่ลากไปลากไปทั้งลากความลากหงายเลื่อนถลายไปตามพื้นหิมะแม่แม่แม่แม่แม่
ประติมากรรมชายหญิงในประเทศจอร์เจียที่ยืนหน้าชนกันอยู่ทั้งวัน
แต่พอห้าโมงเย็นเท่านั้นแหละครับ ประติมากรรมทั้งคู่ก็มีอันเลื่อนเข้าหา
มาจนประกบร่วมร่างกันแม่อย่างที่เห็นแหละครับ
สุดยอดจริงเลยคิดได้อย่างไรเนี่ย
มันสุดยอด มันอลังการงานสร้าง นี่คือประติมากรรมยิ่งใหญ่สุดยอดแล้ว สุดยอดจริงๆ
ปิดท้ายกันที่ความหวานเหมือนน้ำผึ้งกันครับ
แต่เป็นความหวานซ่อนหาเมื่อหนุ่มน้อยคนนี้เดินเข้าไปในกลุ่ม
หาดอกไม้ไปให้สาวครับหอบดอกใหญ่ช่อใหญ่ให้สาวแบบนี้นะครับ
โอ้กว่าจะรับได้ก็ต้องแบบนี้นะครับถึงจะคู่กัน
สมน้ำสมเนื้อกันลูกเอ๋ย น่ารักอะ
น่ารักอะน่ารักอะ